เหตุการณ์นี้พุ่งชนเข้าไปในร้านโทรศัพท์
ที่มีคนนั่งอยู่ในร้านด้วยนะฮะ

ไปดูนาทีชีวิตเหตุการณ์นี้กันครับ
โอ้โห ยับเยินหมดเลยโอ้โห เนี่ยน้องชมพู่
คุณผู้ชมครับคือพุ่งชนเข้าอย่างจัง

แล้วรถเข้ามาคือเขาไม่ทันได้ลุกจากเก้าอี้

คือโชคดีว่าเขาแค่เจ็บเล็กน้อย

วินาทีความเป็นความตายนะฮะ
รถคันนี้จู่เก๋งเนี่ยพุ่งเข้ามาชนในร้านขายโทรศัพท์ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ถนนเขาดินเขาชะเมาอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ

ปรากฏว่าตำรวจสภแกลงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ

แล้วคนขับลงมาจากรถคือคุณลุงท่านนี้ครับ
นี่ฮะคุณลุงผมสีขาวแล้ว
ค่อยเดินลงมาคุณลุงเนี่ยแทบไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ
อายุเจ็ดสิบหกปีครับคุณลุงเกษมศักดิ์ อะ

ส่วนคนเจ็บสองคน คนแรกชื่อว่าคุณลัคนาอายุ สี่สิบห้า อีกคนชื่อว่าคุณธนโชติอายุ ยี่สิบสอง เป็นแม่ลูกกันครับสองคนนี้
บาดเจ็บคุณแม่เนี่ยถูกกระแทกอย่างแรง
แล้วเศษกระจกมีตู้กระจกใช่ไหมฮะ
วางขายโทรศัพท์รถมันชนปั้ง
กระจกแตกเพล้งบาดฮะ

ส่วนลูกเนี่ยกระเบื้องบาดที่เท้าครับ

แล้วนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
ถามคุณลุงหน่อยคุณลุงเกษมศักดิ์เกิดอะไรขึ้นน่ะ

ห้อยคออยู่เป็นหลวงพ่อเงินวัดบังคลาน

แล้วจะมีพระอีกองค์หนึ่งสีดำเป็นพระนาคปรก
พระนาคปกเหรียญนั้นแหละลุงเอามาเลี่ยมกรอบ
ห้อยคอนั่นคือหลวงพ่อเงินนะส่วนองค์นี้เนี่ยเอาไปเลี่ยมกรอบ
กรอบเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็กำลังจะขับรถกลับบ้าน
อันนี้คือห้อยติดตัวบางคนบอกเป็นปฏิหารหรือเปล่า

แล้วลุงก็ยังพยายามที่จะประคองสตินะครับ

ลุงกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วมันมีจังหวะต้องเลี้ยว

แล้วลุงเหมือนเริ่มบังคับพวงมาลัยไม่ได้

เท้าจะแตะเบรกแต่บังเอิญไปแตะผิดแตะคันเร่ง
พุ่งชนปั้งแบบนั้นเลยฮะ

นี่ค่ะเรื่องของอายุผู้สูงวัยในการขับรถ
ก็มีส่วนในการตัดสินใจเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งก็สำคัญนะ

ก็เพื่อความปลอดภัยทั้งต่อตัวคนขับและคนรอบข้างนะฮะ

เจ้าของร้านโทรศัพท์ที่บาดเจ็บคือคุณลักษณะเนี่ยนะฮะคนเป็นแม่
บอกว่านั่งคุยกับลูกอยู่ไม่ทันตั้งตัวเลย
ก็ไม่คิดว่าจะพุ่งตรงเข้ามาแบบนั้นด้วยนะฮะ
รถมันติดไฟแดงอยู่แต่มันมีช่องว่าง ระหว่างติดไฟแดงเนี้ยลุงก็จะข้ามมาเราไม่คิดว่าเขาจะพุ่งเข้ามา อืม
ก็ไม่ได้หนีอะไรเนาะเพราะว่าอยู่มาตั้งยี่สิบปีแล้ว ยังไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ ค่ะก็เลยไม่ได้ระวังอะไร
โอ้เห็นไหมยังมีรอยเลือดเป็นเป็นจุดๆดวงๆที่เสื้ออยู่เลยนะฮะ
อยู่มา ยี่สิบ ปีนี่คือครั้งแรกนะนาทีเฉียดตายนะครับ
ขอให้ปลอดภัยหายไวนะครับทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะครับ
ตำรวจสภแกลงก็เชิญทั้งหมดมาพูดคุยกัน
ก็เห็นว่ามีการพูดคุยเจรจากลายเกลี่ย
แล้วตกลงกันได้ด้วยดีที่โรงพักนะครับ
เหตุการณ์นี้โชคดีไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย
แต่อันตรายอย่าประมาทเด็ดขาดต้องระมัดระวังนะครับ
ส่วนเรื่องทางกฎหมายก็ว่ากันไปตามขั้นตอนนะครับ